คลิปนี้ฮะคลิปสั้นไม่ถึงสิบวินาที
คุณพ่อท่านหนึ่งนะพาลูกสาวไปตัดผม

ลูกสาวนะขอทรงนักเรียนก็ต้องเป็นทรงนักเรียนผู้หญิงใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าช่างเนี่ยตัดผมลูกสาวออกมาเป็นแบบนี้ฮะ ทรงอะไรอะ เฮ้ยนี่เด็กผู้หญิงนะ เดี๋ยวช่างช่างไม่รู้จริงๆหรอ ช่างช่างคิดว่าทรงนักเรียนมีแต่หัวเกรียนแบบ
นี้หรือไม่ใช่นะ ส่งนักเรียน อยากจะร้องไห้แทนน้อง
ผู้หญิงก็ต้องเป็นลูกผู้หญิงนะฮะ

นะฮะจนลูกสาวผมเนี่ยได้ผมทรงนี้นะโอ้ตอนนั้นผมก็ตกใจเหมือนกัน
จากลูกสาวกลายเป็นลูกชายฮะคลิปนี้คุณ